หลังจากที่ตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานได้เข้ามาเก็บหลักฐานที่ เกี่ยวข้องกับคนที่ก่อเหตุในการทะเลาะวิวาทกันในครั้งนี้นะคะมาดูเรื่องของการเปิดเส้นทางการจราจรบ้างค่ะ
ล่าสุดนะคะมาดูตรงถนนรัชดาขาเข้าค่ะที่จะมุ่งหน้าไปทางแยกรัชโยธินนะคะยังเห็นว่าช่องทางขาเข้าฝั่งขาเข้าเนี่ยค่ะเส้นทางทั้งสี่เลนนะคะยังไม่เปิดให้รถ มา ใช้การสัญจรตามยังไม่มีการเปิดให้รถมาใช้เส้นทางสัญจรนะคะมีเพียงรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็มีทางตำรวจสน.พหลโยธินค่ะที่มาคอยดูแลอำนวย
เรียบร้อยอยู่ค่ะส่วนเรื่องของ อ่าตัวแทนกาดอาชีวะนั้นนะคะจากการที่ทีมข่าวของเราอะค่ะได้อยู่ในพื้นที่อะค่ะตอนนี้เนี่ยไม่มีทีมกาดอยู่ในจุดตรงนี้แล้วนะคะมี ตัวแทนมีหัวหน้ากาดบางคนค่ะที่มาดูความเรียบร้อยจนถึงขั้นตอนของการเก็บหลักฐานของทางตำรวจค่ะแล้วก็ตอนนี้ได้เดินทางกลับไปแล้วนะคะไปดูอีกฝั่ง
ของถนนรัชดาพิเศษขาออกที่จะมุ่งหน้าไปทางถนนไปไปทางพระรามเจ็ดนะคะตรงแยกวงสว่างอะค่ะถนนส่วนนี้นะคะเลนนี้เนี่ยก็เปิดให้รถ สามารถสัญจร เส้นทางได้ตามปกติแล้วค่ะแต่ว่าอย่างที่เห็นนะคะว่าหลังจากที่การชุมนุมเสร็จสิ้นเนี่ยกำลังจะมีการเก็บกวาดทำความสะอาดกันแต่ว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นก่อนสภาพถนน

เปิด ให้รถวิ่งได้ตามปกติแล้วนะคะแต่ว่าตำรวจเนี่ยยังคงจะต้องเคลียร์พื้นที่ ในจุดอื่นๆอีกนะคะเพื่อที่จะดูความเรียบร้อยค่ะโดยเฉพาะฝั่งตรงถนนขาเข้าที่จะมุ่งหน้าไปทางศาลอาญานะคะยังจะต้องมีการตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนค่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติด
ยากาศตั้งแต่การชุมนุมของกลุ่มราษฎรมาจนถึงตอนนี้นะคะที่มีเหตุทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นค่ะศิริวัณรักษัตริย์ค่ะไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกรัชโยธินค่ะ ค่ะขอบคุณคุณ